ส่วนประเด็นอีกประเด็นนึงก็คือเรื่องของเด็กทารกที่ตอนนี้อาการยังสาหัสอยู่ที่ถูกพ่อแม่นำมาทิ้ง
จากนี้ยังถูกทำร้ายร่างกายถูกแทงหลายแผลนะคะ
เพราะว่าตอนนี้อาการสาหัสและแพทย์ก็ต้องดูอาการอย่างใกล้ชิดด้วยค่ะ
สำหรับเหตุที่เด็กทารกแรกเกิดถูกทิ้งที่อำเภอแวงใหญ่จังหวัดขอนแก่น
แล้วก็ถูกนำตัวเข้ารักษาที่โรงพยาบาลขอนแก่นนะคะ
ตอนนี้ทีมแพทย์เนี่ยตั้งชื่อน้องว่าน้องไอดิน เพราะว่าถือว่ารอดชีวิตได้อย่างปาฏิหาริย์
เพราะถูกแทงถึงสิบสี่แผลแล้วก็มีดินอุดปากแผลทุกแผลเพราะว่าน้องเนี่ยถูกฝังด้วย
ความดันไม่เข้าไปในตัวแล้วเลือดก็หยุดไหลเองนะคะ
ตอนนี้ตัวน้องไอดินรักษาตัวอยู่ในหอผู้ป่วยทารกระยะวิกฤตหนึ่ง
มีแพทย์เฝ้าดูแลอย่างใกล้ชิด
ส่วนแผลตามร่างกายทั้งสิบสี่แห่งที่ถูกของมีคมแทง
ทางแพทย์ก็คอยดูแลบาดแผลเพื่อไม่ให้ติดเชื้อ
โดยเฉพาะบาดแผลที่แทงเข้าไปถึงปอดของน้องค่ะ
นายแพทย์ชาญชัยจันวรชัยกุลผู้อำนวยการโรงพยาบาลขอนแก่นบอกนะคะว่า
ตอนนี้มีการจัดแพทย์คอยดูแลอาการของน้องไอดินอย่างใกล้ชิด

ใส่สายระบายลมจากช่องเยื่อหุ้มปอด
มีการผ่าตัดเปิดช่องท้องเพื่อตัดเยื่อหุ้มหน้าท้องแล้วก็ตกแต่งบาดแผล

แต่ให้สารละลายและยาปฏิชีวนะทางหลอดเลือดดำ
การรักษาน้องไอดินเนี่ยสิ่งที่ต้องระวังที่สุดก็คือเรื่องของการติดเชื้อค่ะ
เพราะว่าถ้าหากไม่มีประเด็นเรื่องการติดเชื้อก็จะไม่มีโรคแทรกซ้อน
โอกาสที่น้องจะหายได้เนี่ยก็ค่อนข้างจะมากกว่า
ส่วนประเด็นเรื่องของคดีความนะคะ
ตำรวจแบ่งชุดสืบสวนออกเป็นสามทีมด้วยกัน
มีชุดสืบสวนจากสถานีตำรวจภูทรแวงใหญ่
ชุดสืบสวนจากกองบังคับการสืบสวนสอบสวนตำรวจภูทรขอนแก่น
แล้วก็ชุดสืบสวนจากกองกำกับการ๓
กองบังคับการสืบสวนสอบสวนตำรวจภูทรภาคสี่ค่ะ
ทั้งสามหน่วยนี้ก็ระดมลงพื้นที่ในเขตรอยต่อสามอำเภอ

เพื่อที่จะสืบสวนหาตัวพ่อและแม่
แล้วก็บุคคลต้องสงสัยที่เกี่ยวข้องทั้งหมดค่ะ
ที่สำคัญก็คือเจ้าหน้าที่พบหลักฐานนะคะเป็นรอยเลือดที่พบจากกระดาษทิชชู่ที่คาดว่าคนร้ายเนี่ยน่าจะเอาไปเช็ดเลือดแล้วก็ทิ้งไว้ใกล้กับจุดเกิดเหตุ